คือสองวันแล้วที่ยังไม่พบหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีที่ชื่อเบิร์ต
คือเบิร์ตน้องเขากลับจากทำงานที่สวนผลไม้
แล้วก็ชวนเพื่อนอีกคนนะลงไปอาบน้ำล้างตัวในคลอง
แต่ช่วงจังหวะนั้นคุณมันมีน้ำป่าไหลหลากมานะครับ
ทำให้เบิร์ตจมน้ำจมท่าแล้วก็มีการค้นหาอยู่สองวัน
นี่คือน้องวัยสิบเจ็ดปีที่ชื่อเบิร์ต
แต่ว่าเพื่อนของเบิร์ตนะที่ลงไปล้างเนื้อล้างตัวด้วยกันเนี่ย

แล้วมีข้อมูลล่าสุดว่า

ได้นำชุดประดาน้ำมาช่วยกันค้นหาร่างของน้องเบิร์ต
วัยสิบเจ็ดปีหรือว่านายสุภกรสามารถ
มน้ำหายไปบริเวณคลองเครือหวายในพื้นที่หมู่แปด

ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
คือญาติของน้องเบิร์ตก็ร้อนอกร้อนใจมาตลอดแล้วคุณนะ
การค้นหาล้วนแต่มีอุปสรรคทั้งสิ้น
ฝนก็ตกแล้วก็น้ำในคลองคุณเห็นไหม

แสดงว่ามันมีน้ำป่าไหลหลากมาเรื่อยนะครับ
ปฏิบัติการในการค้นหาก็ต้องคอยพักเรื่อยนะฮะ
เวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งของเมื่อวันสิบเจ็ดพฤษภาคมเนี่ย
ญาติบอกว่าเบิร์ตไปทำงานในสวนกับเพื่อน
แล้วก็ช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงหยุดพักงานตอนสามโมงครึ่ง

ก็เลยชวนเพื่อนไปล้างตัวที่คลองเครือหวายแห่งนี้
ขณะที่ล้างตัวกันอยู่ปรากฏว่าอยู่ๆมีน้ำป่าไหลหลากมาอย่างรวดเร็วนะ
ทั้งที่จุดนี้ไม่มีฝนตกในวันนั้น
คือน้ำป่าเนี่ยมันไหลมาจากตั้งแต่นู้นนะคุณต้นน้ำนะครับ
แล้วมันก็ไหลลงมาตรงนี้คุณดูสิน้ำเป็นโครนเป็นดินสีแดงไปหมดเลย
กระทั่งเบิร์ตถูกน้ำป่าซัดจมหายไปต่อหน้าเพื่อน
เพราะเพื่อนอีกคนไปติดอยู่ที่กอไม้และเอาชีวิตรอดได้นะครับ
ลำคลองที่เกิดเหตุคือมีซากต้นตะเคียนอยู่หลายต้น
แล้วก็มีต้นตะเคียนที่ยังเป็นอยู่นะคุณนะ
อยู่ริมคลองด้วยต้นเบอร์เริ่มเลยต้นนี้
ทีนี้ครับยายของน้องเบิร์ตนะคุณจุดทูบสามสิบหกดอก
ไหว้ฟ้าไหว้ดินไหว้เทพไหว้เจ้า
เพื่อที่จะอะไรรู้ไหมคุณขอให้เปิดทางให้เจอหลาน
คุณยายเนี่ยบนบานไว้อย่างนี้คุณ ขอเถอะถ้าไม่ได้ร่างกายเออขอเถอะถ้าไม่ได้หัวใจของหลานกลับมา
ก็ขอให้ได้แค่ร่างกายของหลานกลับมา
คุณคิดดูสิฮะขอกันแบบนี้เลยเพราะว่าก็ทำใจไว้แล้ว
ว่าอาจจะเจอเบิร์ตแบบที่ไม่มีชีวิตนะครับ
หลังจากนั้นก็ปักทูบลงพื้นแป๊บหนึ่งฮะ
มีญาติมาตะโกนเรียกเหมือนกู้ภัยเจออะไรบางอย่าง
กู้ภัยเจออะไรบางอย่างอยู่ในคลองนะครับ
เขาบอกสภาพศพของน้องเบิร์ตลอยขึ้นมาเกยโขดกลางลำคลอง
ห่างจากบริเวณที่น้องไปล้างเนื้อล้างตัว
แล้วก็จมในจุดแรกประมาณสามร้อยเมตร
แล้วก็ถือว่าเป็นจุดใกล้เคียงกับยายของน้องเบิร์ต
จุดทูบแล้วก็ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง
เปิดทางให้เจอร่างของน้องเบิร์ตแล้วก็เจอจริงนะครับ
ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะฮะ
คือปฏิหารไม่มีจริงท้ายที่สุดเจอน้องเสียชีวิตแล้ว
แต่อย่างน้อยก็เจอร่างเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ